คุณผู้ชมไปที่ลบบุรีกันหน่อยมีผู้หญิงคนนึงต้องบอกว่าโชคร้าย
รับปีใหม่จริงจริงค่ะตั้งใจไปสอยมะพร้าวในสวนคนเดียว
เลยนะคะเธอบอกว่าโอ้โหมึนแล้วก็สลึมสลือมาก
แต่ต้องบอกว่ามันเป็นความโชคร้าย
ในความโชคดีเหมือนกันอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะคะ ยังไงฮะน้องมิ้น
เล่าให้ฟังก่อนว่าผู้หญิงโชคร้ายคนนี้ก็คือนางสาวเกดแก้วปิ่นน้อย
อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
อัปเดตอาการก่อนแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้คุณหมอเนี่ย
ญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
ถึงได้พาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุได้
บอกว่ามาสอยมะพร้าวในสวนคนเดียวระหว่างนั้นมีลูกมะพร้าวลูกหนึ่ง
ร่วงลงมาใส่หัวอย่างจัง ก็มึนๆค่ะแต่ยังสอยมะพร้าวต่อนะ
ครับสอยต่อไปได้สักพักหนึ่งไม่ไหวแล้วฮะ
มันเจ็บด้วยแล้วมันก็เริ่มสลึมสลือแล้ว
เธอก็เลยนอนลงแล้วก็ใช้โทรศัพท์แจ้งให้คนเข้ามาช่วยเหลือ
ทีนี้ที่บอกว่าเป็นความโชคร้ายในความโชคดีอย่างไร
เธอบอกว่าจังหวะที่ลงมานอนอะ
เหลือไปเห็นค่ะว่ามีงูตัวใหญ่อยู่ใกล้เธอเลย
น่าจะเป็นงูเห่าเพราะกำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่ด้วย
แต่ลูกมะพร้าวมันตกใส่เธอซะก่อนงูก็เลยตกใจเลื้อยหนีไปค่ะ
เธอเลยบอกว่ามันคงเป็นความโชคดีบนความโชคร้ายแหละ
เพราะว่าถ้าหากลูกมะพร้าวไม่ตกลงมาใส่หัวเนี่ย
ถ้าเกิดลูกมะพร้าวไม่ลวงใส่งูก็ต้องกัด แล้วงูมันตกใจไง งูมันตกใจเลยมันก็เลื้อยออกไปทิ้งตะของูก็ต้องกัด มันมันมันมันต้องเป็นอะไรทักอย่างแหละ มันมันต้องเป็นถึงข้าวสวยของเรา
ทางกู้ภัยเองก็บอกนะคะว่าได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคนถูกลูกมะพร้าวตกใส่

แต่กว่าจะเข้าไปถึงผู้บาดเจ็บได้เนี่ยสองชั่วโมงกว่าค่ะ

มันเข้าลำบากมากคือถ้ามาลำพังแค่ตัวเองมันก็ยังพอไหว
แต่นี่เขาก็ต้องขนเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลืออุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือต่างๆเข้ามาด้วย
ระยะทางก็ไกลก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเลยนะคะ
พอมาถึงปุ๊บก็เห็นนางเกดแก้วเนี่ยนะคะนอนหลังพิงต้นไม้ต้นมะพร้าวนั่นแหละ
แล้วก็อยู่ในอาการสลึมสลือแต่ยังพูดจารู้เรื่องค่ะ
ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ช่วยกันนำขึ้นเปรย์ไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งแน่นอนระยะเวลาในตอนเดินออกก็นานเหมือนกันค่ะเพราะว่าเนี่ยมันลำบากจริงๆ
การ ขนย้ายครับการกว่าจะเข้ามาครับทางก็ ลำบาก
ทางแคบครับแล้วก็เป็นลงห้วยลงคลองอะไรไปครับ

เบื้องต้นคุณหมอก็ลงความเห็นนะคะว่า
นางเกดแก้วเนี่ยกระโหลกศีรษะร้าวแล้วก็กระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
รวมถึงแก้วหูก็ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างมากด้วยค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณหมอให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
เพราะว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังคงต้องไปพบแพทย์เป็นระยะค่ะ